น้องเกาหลีตะกี้คุณนึกได้ชื่อเดียวเลยอะ ไหมไทยใจตะวัน เออ

มันดูไม่ค่อยดีนะไอไอไอไอหลอดในแก้วเนี่ย

ทำไมเหมือนกูตอบถูกแล้วแต้มกูไม่ขึ้นเลยวะ

อ๋อสี่เท่าเหรอ โอเคโอเคโอเคอย่างงี้โอเค ห้าสมัย เออ ห้าสมัย อะ ต้องครับจะดำได้คะแนน ครับ อ่าเจ๊ดำได้คะแนน
ตัวตัวเหล็กไปหมดแล้ว เนี่ย เอา งี้ดีกว่า โอ้โหสองขา พี่เจถูกครับ ขาเดียว สามขา อ่าโอเคจบ จบเหรอ อะมึงลง จบ
คะแนนให้กูฟังดิ มึงใจมึงกล้าแค่ไหนมึงรวม หน้ามึงได้แค่ไหน

ไม่เราชนะไงเราก็เลือก
ผู้แพ้ ลงโทษได้ เออได้

หักเรา
ช่วงหลังทำไมเนี่ยหน้าตามันดูแบบว่า

มึงนี่แม่งเป็นไอดอลกูจริง สุภาพบุรุษจริง ใช่ ใช่

อื ม เอ อ ใช่ใช่ใช่ นี่ นี่ เฮ้ยเส้นทางของบอลโลก
ยังไงวะ จริงครับเพื่อน อ๋อโอเคโอเค นี่ เขาไม่รู้ ใช่ว่าใครเจอใคร อ้าว
รั่งเศส นี่หันหันหน้าหันหน้า หันหน้า หันหน้าเฮ้ยคุณอย่าไป เดี๋ยวก่อนเกลหน้าแล้วเกลหน้า
แขนนี่คุณเลยผมไป เออนี่สมัยก่อนเนี่ยพวกพวกจอมยุทธ เออ

เหมือนพวกนักเรียนสมัยก่อนเขาชอบสักตรงหัวไหล่ไง
ข้างนี้พ่อ ข้างนี้มึง

เกมที่สองต้องตัดทิ้งนะเพราะมันเราจะวิเคราะห์กันยาว เลยนะ อะวิเคราะห์แล้วกันเจ๊ก็อยากวิเคราะห์อะสี่ทีมสุดท้ายก็ น่าดี อ่า

สุดท้ายก็โอเคไล่แบบมีอา เจน แต่มาอาเจนเจอ โครเอเชีย อา เจนอ่า ใช่อาเจน
เชีย อ่าฝรั่งเศส อ่าใช่ ก็คือมีสี่ทีมนี้ อาร์เจนนี่ตัวแทนจากลีกอ่าทวีปอะไร ฝั่งฝรั่งเศส และเจอโมร็อกโก อ่า ใช่ อ่าอเมริกา

เอาจริงๆนะไม่ต้องมีกู

ลาไปก่อนลาไปก่อน เออลา ไปก่อน เออเราฮาตรงนี้แหละ เออ